มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ต้องบอกว่า
และน้องไซเขาออกมาโพสต์แฉแอมมี่ว่าเป็นคนนอกใจ

ล่าสุดมีคนเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเยอะมาก
กระทั่งน้องไซได้โพสต์ชี้แจงในไอจีสตอรี่ของตัวเองว่า
ไม่ได้คืนดีแค่ก่อนหน้านี้ใส่เข้าใจแอมมี่ผิด
และทำให้เขาโดนด่ารู้สึกผิดเลยไปขอโทษขอเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้คบต่อแน่นอนเพราะเขาไม่ได้รักเราแล้ว
และน่าจะกลับไปมีครอบครัวที่น่ารักเหมือนเดิม
ตายประโยคนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่ทำให้หลายคนโยงไปว่าหรือแอมมี่จะรีเทิร์นไปคบกับไอด้าอดีตภรรยาที่มีลูกด้วยกัน
และกลับไปทำหน้าที่พ่อที่ดีของน้องลาลาเบลหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะว่ามีคนเชียร์กันเยอะมากนะคะ
ที่สำคัญคือทั้งคู่ตอนนี้ก็โสดแอมมี่ก็โสดไอด้าเองก็เพิ่งจะเลิกรากันไปกับอดีตหวานใจ